ส่วนเรื่องนี้เศร้าสลดจริงค่ะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
รถเก๋งชนเสาไฟฟ้าแล้วไฟลุกท่วมทั้งคันเลย
มันลามไปถึงสายไฟที่อยู่ตรงเสาไฟฟ้าด้วย
คนที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็บาดเจ็บออกมาไม่ได้นะคะ
ไฟลุกท่วมทั้งคันสุดท้ายเสียชีวิตทั้งคู่ค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายไว้ได้นะคะ
ตอนที่ไฟลุกไหม้เนี่ยมีคนบอกได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ
แต่พาคนเจ็บออกมาไม่ได้เนื่องจากสะโพกเขาติดอยู่กับรถนะคะ
เจ็บด้วยออกมาไม่ได้แล้วไฟก็กำลังลุกไหม้แบบนี้ค่ะ
รถเก๋งสีบรอนเงินคันนี้ค่ะพุ่งชนเสาไฟบนทางเท้า
ริมถนนบางกรวยไซน้อยที่นนทบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องดับเพลิงประมาณ สิบห้า นาทีถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
ข้างในพบผู้ถูกไฟคลอกเสียชีวิตสองรายนะคะ
เบาะหน้ารถก็คือนายนิติพัฒนกิจปิติพรอายุสี่สิบเจ็ดปี
แล้วก็นางสาวอภิรมนต้นมีอายุ สามสิบแปด ปีเป็นภรรยานะคะเป็นสามีภรรยากัน
เขาได้รับแจ้งนะคะพอมาถึงที่เกิดเหตุไฟก็ลุกไหม้มีคนติดอยู่ในรถ
ก็เอาถังสี่ถังช่วยดับไฟแต่ว่าไฟมันแรงมากมันโหมแรงมากอะค่ะ
เขาได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือในรถ
เขาก็ไปดึงมือคนที่ติดในรถออกมา

เพราะสะโพกเขาถูกพวงมาลัยรถกดทับอยู่

เนี่ยค่ะจังหวะนั้นเนี่ยไฟมันก็ท่วมท่วมท่วมลามไปเรื่อย
สายไฟบนเสาไฟที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
มันก็ลุกไหม้ไปด้วยมีเสียงระเบิดตามมาด้วย
คือมันแบบประดังประเด็นไปหมดเลย

พอดับเพลิงมาถึงใช้น้ำช่วยดับไฟได้
ปเต็กตึงก็ช่วยเอาเครื่องอุปกรณ์ตัดทาง

ตอนที่เกิดเหตุใหม่มีอีกประเด็นนึงนะคะ
ก็คือมีคนเห็นบอกว่า
ตัวนี้ค่ะมันวิ่งออกมา
มันวิ่งออกมาตอนเกิดเหตุมันวิ่งหนีตายออกมาได้ทัน

ค่ะแล้วมีคนช่วยมันเอาไว้ มันก็เลยรอด
เนี่ยค่ะก็อุ้มไปให้เจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ
สรุปมากันสามชีวิตรอดหนึ่งชีวิตสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ
ช่างซ่อมสีอู่รถแถวนั้นนะคะนายวัญชัยบวรศักดิ์
ซึ่งเป็นพี่ของเพื่อนผู้ตายก็เป็นคนที่นำสุนัขตัวนี้กลับไปดูแล
ตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุแล้วนะเขาเป็นคนอุ้มมันออกไปนะคะ
ส่วนคุณลักษณะแก้วอำพันธ์พี่สาวของนายนิติพัฒน์ผู้เสียชีวิตวันนี้
ไปพบตำรวจค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้น้องชายกับภรรยา
ไปงานเลี้ยงปีใหม่นะคะแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุ
แล้วมันเหมือนมีลางบางอย่างค่ะคุณนัทพงศ์
คือเขาบอกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาน้องชายพูดกับเธอบอก
ทำพินัยกรรมไว้ให้กับเธอกับหลานแล้วน้องไม่มีลูก
เธอก็ยังคิดว่าที่น้องชายพูดเรื่องพินัยกรรมเหมือนเหมือนเป็นลางอะไรหรือเปล่าค่ะ คุยวันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ตอนเย็น ว่าบอกว่ากูอะทำพินัยกรรมไว้ให้หลานแล้วให้ เขาคุยกับกับกับทางพี่ว่าไงบ้าง

บอกว่ามึงอย่าเพิ่งมาหวังมึงต้องดูกูเพราะกูมีหัวใจ กูมีโรคหัวใจมึงต้องดูกูก่อน
แต่ว่าวันที่ไปดูดูพี่สาวอะพวกอาอาเขาก็ถาม แต่พี่บอกว่ามัน

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทั้งสองท่านด้วยนะคะ